เอาเรื่องของชมพู่มาหยิบยกในช่วงนี้ก่อนแล้วกัน
เพราะเมื่อวานมีเหตุการณ์ที่หมอปลาเดินทางลงไป
พร้อมกับคณะรถสามคันเข้าของมากมายเลย
ไปหาลุงพลจะไปเยี่ยมลุงพลแน่นอน
ฝากฝั่งพ่อแม่ชมพู่ขึ้นป้ายเลย
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลานะฮะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยหมอปลาไปกับทีมงานนักข่าวก็

รถเนี่ยสามคันคนงานทีมงานสิบกว่าคน
เครื่องคันกะทิเสบียงอาหารมากมาย
ทำอาหารคาวหวานกินกับลุงพลกับป้าแตนที่บ้าน
รวมทั้งคนที่ไปให้กำลังใจลุงพลด้วย

อีกสักประมาณสองร้อยคนได้นะฮะ
พอไปถึงหมอปลาเข้าไปทักทายลุงพลนะฮะ

มาหาหมอปลาพาไปเดิน
ดูรอบรอบบ้านนะซึ่งหมอปลาเองก็

ตกใจบ้านลุงพลเปลี่ยนไปเยอะเลย

เฮ้ยโอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยลุงพลก็บอกว่า
เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยมีคนใจดีมอบให้ผมมานะฮะ

เพื่อที่จะขอลุงพลเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วก็ไปเห็นสภาพซ่วมที่
ยังไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ก็มีการคุยกันแหละครับจู่ลุงพลถึงกับ
ร้องไห้ต่อหน้าหมอปลายอมรับ
เมื่อก่อนจะไปซื้อของสักครั้งก็ยังไม่กล้า

เพราะว่าตกเป็นหนึ่งผู้ต้องสงสัย
แต่วันนี้คนให้กำลังใจ

ลุงพลสัญญาต่อหน้าหมอปลาต่อหน้ากล้องต่อหน้าคนดูว่าจะเป็นคนเดิม
และก็จะไม่ลืมตัวเพราะมีคนแบบว่า
ลุงพลคุณได้เยอะขนาดนี้คุณดังมีคนชื่นชอบคุณจะลืมตัวหรือเปล่า

คนเขาจ้องว่าเหมือนผมฆ่าน้อง

ก็ไปที่โลตัสไปอะไรก็ซื้อของไม่ได้

เขาเขามองผ่านแมสนะแล้วเราใจคอไม่ดี

ก็แตกต่างครับแตกต่างที่เรามีกำลังใจเยอะ
แต่ลุงพลก็ต้องสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลืมตัวนะ
ครับ ไม่ลืมครับไม่ลืม

เพราะว่าวันนี้ผมผมดีใจแทนครอบครัวลุงพลกับป้าแตนนะครับ
วันแรกที่ผมมากับวันนี้ที่ว่ามาอีกครั้ง
ผมว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปมาก
เรื่องความผิดผมกล้ายืนยันนอนยาลุงพล
ลุงพลคือคนดี ครับ นะ เพราะว่า ถ้าคนไม่ดีนะลุงพล
มันคิดไม่ดีพฤติกรรมมันก็ต้องสอกันออกไปเองครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็ไปทำอาหารกินกันแหละครับ
คุณผู้ชมครับก็ทำอาหารกันทั้งขาวหวาน
หมอปลาก็นำกล้วยบดชีแล้วก็หมูสามชั้นผัดสตอ
มาป้อนลุงพลกับป้าแตนด้วยป้อนให้ด้วยนะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านทานด้วยกันในหม้อใหญ่หม้อโตทีเดียวนะฮะ
เสร็จแล้วก็ชวนทุกคนที่ไปหาลุงพลรับประทานพร้อมกันด้วย
ลุงพลก็กินกันไปพร้อมหน้าพ่อแม่นะฮะ
ที่เดินทางมาเยี่ยมลุงพลด้วยที่บ้านเหมือนกันเมื่อวาน

พ่อแม่ก็มาท่ามกลางชาวบ้านที่ไปให้กำลังใจก็ทานอาหารด้วยกัน
นี่ป้าแตนก็ชิมกันไปนะครับ
แล้วก็ผัดเผ็ดหัวหมูหน่อไม้ดองนะ
กล้วยบวชชีเนี่ยหมอปลาบอกว่า คือมันไม่ใช่แค่เมนูธรรมดา
มันเป็นเมนูที่แก้เคล็ดด้วยทุกอย่างจะได้ง่าย
เหมือนปอกกล้วยเข้าป่ากล้วยอะไรแบบนี้ไป
ทำสองสูตรคือสูตรใส่สูตรใส่ถั่วเขียว
กับสูตรที่ไม่ใส่ถั่วเขียวเปรียบเทียบกันว่า
จริงแล้วถั่วเขียวมันคือชีวิตนะคุณจะได้มีแต่ความเจริญงอกงาม
อุดมสมบูรณ์เออเขามีนัยยะแฝงทุกเมนูเลยแหละนะ
ส่วนหมูสามชั้นผัดสตอแฟนคลับส่งสตอมาให้
อันนี้ไม่มีนัยยะอะไรอยากกินเฉยก็เลยทำขึ้นมา
ส่วนผัดเผ็ดหัวหมูหน่อไม้ผสมเครื่องเทศ
มีพริกเกลือขาตะไคร้บอกว่า
เมนูนี้นะภาวนาจิตเลยนะ
หรือคนมีส่วนร่วมได้รับกรรม
ให้มันเผ็ดร้อนอะไรแบบเนี้ยเออให้มันแบบว่า
มอดไหม้ไปกับเมนูที่เขาทำขึ้นมา
ตอนแรกเนี่ยฟังชื่อผัดสตอหมูสามชั้นใช่ไหม
พูดจริงเลยคำว่าสตอเนี่ย

คืออาหารแต่ละเมนูที่ทำเนี่ยไม่ใช่ทำไว้ทานอย่างเดียวนะคะ
แต่ละเมนูล้วนแล้วแต่มีความหมายทั้งสิ้น
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะทำอาหารแล้วเนี่ยนะคะ
อย่างที่หมอปลาสัญญาไว้กับลุงพลบอกว่า
ลงมาบ้านกกอกเที่ยวนี้มาเยี่ยมลุงพลแล้ว
จะเอากล้องวงจรปิดมาติดตั้งให้
คุณผู้ชมหมอปลาเอากล้องวงจรปิดมาติดตั้งให้ที่บ้านลุงพลจริงนะคะ
แต่สิ่งที่ลุงพลกังวลก็คือลุงพลบอกว่าหมอปลา
ไฟฟ้าที่บ้านมันจะตกไหมมันจะกระชากไหม
เพราะไฟมันไม่พอทุกวันนี้ยังต้องต่อพ่วงจากลานมัน
แล้วก็ไม่มีเสาไฟฟ้าด้วย
ไม่ต้องกังวลเพราะ กล้องวงจรปิดที่เอามาสี่ตัวเนี่ยค่ะ
ใช้ไฟไม่เยอะใช้ไฟไม่เยอะแล้วนี่คุณจังหวะที่มีการต่อกล้องวงจรปิดนะฮะ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาเห็นหมดเลยนะคะนี่ช่วงที่มีการติดตั้ง
ทีนี้หมอปลาบอกต่อบอกว่าสี่ตัวเนี่ยจะติดไว้รอบบ้านลุงพล
แล้วคุณค่ะเทคโนโลยีสุดล้ำมากสามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ด้วย
ใครเดินผ่านไปผ่านมาใครที่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับบ้านลุงพลเนี่ย
ก็จะรู้เห็นพฤติกรรมหมดเลยนะคะ
หลังจากที่ติดตั้งเสร็จก็ต้องมีการเทสของลองของกันหน่อยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะได้เห็นภาพชัดแบบนี้เห็นไหมใบกล้วยเนี่ยโอ้โหเห็นหมดเลยนะ

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนก็ฉงนสงสัยอยู่เหมือนกัน
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้หมอปลาจะเอาไม้กวาดมาให้ลุงพลด้วย
ไม้กวาดเนี่ยเอามาให้ทำไมมีนัยยะอะไรหรือ
หมอปลาบอกว่าไม้กวาดที่จะเอามาให้ลุงพล
หมอปลาเฉลยบอกว่าก็คือกรณีที่คณะทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ลงมาในพื้นที่มาให้ความรู้เรื่องของข้อกฎหมายแก่ลุงพล
แล้วก็รวมถึงครอบครัวน้องชมพู่
ลักษณะแบบนี้ก็คือให้ทุกคนได้ทราบว่าตนเองมีสิทธิ์อะไร
หมอปลาบอกว่ามันก็เหมือนกับการเอาไม้กวาดเนี่ย
มาทำความสะอาดบ้านให้กับลุงพลนั่นเองก็คือให้ความรู้เรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้ฮือฮามาก
โอ้โห ไปที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่แล้วมีป้ายนะ
นี่อยากอะไรนะติดป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
ประกาศให้เธอรู้ว่าบ้านนี้นะไม่ต้อนรับหมอปลา
เนี่ยบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา
แล้วเนี่ยนัก ข่าวของเราก็ไปถ่ายแบบนี้ โอ้โฮ
อันนี้บ้านหลังแรกก่อนบ้านพ่อแม่น้องชมพู่นะคะ
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาแล้วไม่ใช่บ้านนี้บ้านเดียวนะคะ
บ้านของน้าตายเอ่ยบ้านของณแตเอ่ยสายฝนเอ่ย
คุณตาชาญยายสมควรก็ติดแผ่นป้ายเหมือนกันข้อความเหมือนกัน
เอาเป็นว่าฝั่งพ่อแม่ชมพู่จะติดป้ายแบบนี้
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลานะคะ ตัวปลาและขีดกากบาทนี่
ใช่แล้วเราก็พยายามติดต่อสอบถามแม่ของน้องชมพู่
แต่ไม่เจอตัวเป็นนะปรากฏว่านักข่าวของเรามีความอุตสาหะมานะพยายามมาก
โทรไปถามแม่น้องชมพู่ได้รับคำตอบบอกว่า
ครอบครัวออกมาทำธุระข้างนอกส่วนเหตุผลที่ติดป้าย
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาเพื่อต้องการให้หมอปลารู้ตัวว่า
หมอปลาจะไปที่ไหนก็ไป ถ้ามาถึงบ้านกกอกแล้วแต่ไม่ต้องมาเหยียบที่บ้าน
และไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องพูดคุยกันซึ่งหากหมอปลายังดึงดันที่จะเข้ามาที่บ้านทั้งสามหลัง
ก็แน่นอนนะคะถือว่าบุกรุกอาจจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหรือไม่อย่างไร
อันนี้เป็นบรรยากาศหมอปลาลงพื้นที่สองวันใช่ไหมสามกับสี่สิงหาก็อยู่ถึงวันนี้
น่าจะกลับวันนี้แหละ ชัดเจนเนาะบ้านลุงพลคงไปตุ้นไปตุ้มไปโฮมกันเยอะแยะมากมาย
แต่บ้านฝั่งของคุณพ่อคุณแม่ก็เงียบเลยปิดบ้านไว้แบบนี้นะครับ
แต่ที่บ้านของน้องชมพู่มีหมอมาเหมือนกันค่ะหมอ
อกค่ะหมอเอกบอกว่าเป็นฝ่ามือพลังจิตมาจากกรุงเทพเลย
ขับรถมาเลยแต่งชุดขาวมาเลยค่ะ
บอกตั้งใจมาหาพ่อแม่น้องชมพู่โดยเฉพาะ ครับ
เจ้าตัวบอกว่า คือเห็นข่าวมาตลอด แปดสิบ วันเนี่ยนะและโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยนะคะเริ่มมีการชี้กันแล้วว่าใครผิดใครถูกเนี่ยนะ
ทนเห็นพ่อแม่น้องชมพู่โจมตีอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้แล้ว
ทั้งที่เป็นฝ่ายผู้สูญเสียและเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่คือการเสียลูก
แต่กลับถูกคนบางคนนั่งเทียนและระบุชื่อนะคะ
การที่หมอปลาออกมาสรุปคนนี้ดีคนนู้นไม่ดี
อยากจะถามว่าหมอปลารู้ได้ยังไง ทำแบบนี้ไม่ถูกอย่ามาสรุปกัน เท่าที่ดูนี่
จากนั้นค่ะหมอเอกไปดูจุดที่น้องชมพู่หายตัวไป
ไม่ว่าจะเป็นแคร่หน้าบ้านใต้ต้นมะม่วงสวนยางพารา
ซึ่งหลังจากเพ่งกระแสจิตดู
วิธีการเพ่งกระแสจิตของหมอเอกคือการหลับตานะหลับตายืนนิ่ง
หมอเอกบอกว่ามั่นใจเลย มีคนร้ายแน่นอน
น้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเสียชีวิตเองมีคนร้ายแน่นอน
และไม่ใช่พ่อและแม่ของน้องชมพู่
แต่คนร้าย น่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจ ทำให้น้องชมพู่เสีย ชีวิต อะดู ช่วงที่ หมอเอกเพ่ง กระแสจิตค่ะ ยายเงา ร่างทรงเชิญวิญญาณจริงๆอาจารย์เนี่ย ยังอยากจะให้พ่อแม่ เขาไปเจอยายคนนี้ที่ ลำปางและไปเชิญน้องชมพู่มาเข้าร่างเลย อืม คนร้ายมี
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจฆ่าน้องชมพู่หรอกแค่แกล้งเอาไปทิ้งไว้ในป่า
และคิดว่าวันหนึ่งก็ไปหาเจอแล้วอะไรประมาณนี้
ขอถามตรงนะครับ ในที่เราสัมผัสได้
ไม่ใช่พ่อแม่น้องชมพู่หรือว่าคนในครอบครัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ทำไมพ่อแม่น้องชมพู่ไม่กล้าพูดความเป็นจริง
เพราะว่าอะไรเขาปล่อยให้ขบวนการยุติธรรมมันทำถูกไหม
เขาเป็นผู้เสียหายเขาจะบอกเลยว่าคนนี้ทำคนนั้นทำบอกไม่ได้
แต่ทุกอย่างเขาให้การกับตำรวจแล้ว ตำรวจเขาก็ต้องหาหลักฐาน

หลังจากเพ่งกระแสจิตเรียบร้อยค่ะหมอเอกเกือบหมอปลาแล้วเขาห้ามเข้าเนอะ
หมอเอกเข้าไปกอดพ่อและแม่ของน้องชมพู่ค่ะยืนยันเลยหมอเอกจะยืนเคียงข้างพ่อแม่น้องชมพู่
เหมือนกันโดยบอกว่าพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยไม่ใช่คนร้ายแน่นอนนะคะ
และหมอเอกก็ขอให้พ่อแม่น้องชมพู่เอาน้ำสะอาดใส่ขันมา
ทำพิธีล้างสวยเพื่อให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
หลังจากนี้นะคะทำน้ำมนต์เลยนะ
และระหว่างที่หมอเอกทำพิธีนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตเบี้ยแก้นี่คือเบี้ยแก้นะคะเห็นไหมคะ
มันมันเงิบอะมันลอยได้อะไหน
ดูอีกทีได้ไหมคะจริงนะ

เขาบอกมันก็น่าแปลกใจนี่เป็นเบี้ยแก้นะ
สำหรับของแก้เคล็ดที่หมอเอกเอามาด้วยเนี่ย
ก็มีเบี้ยแก้ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พุทธคุณพุทธคุณของเขาคือเมตตามหานิยม
ไม่ได้มีแค่เบี้ยแก้ค่ะมีเครือร้อยปลาด้วย
พุทธคุณคือหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม

พุทธคุณค้าขายเจริญรุ่งเรืองและเมตตามหานิยม

ที่หมอเอกเอามามอบให้พ่อและแม่ของน้องชมพู่นะคะ
นอกจากนี้จะเห็นไหมน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ที่ทำในช่วงพิธี
ก็บอกพ่อกับแม่น้องชมพู่เดี๋ยวเอาไปอาบนะ

ใครที่คิดไม่ดีใครที่ปองร้าย
ขอให้ผลที่คนเหล่านั้นทำสะท้อนกลับเข้าไปถึงตัวคนทำ
แต่ไม่มีใครบอกว่าน้ำตาเทียนปรากฏอะไรไหม

หมอเอกอยู่บ้านของพ่อแม่ชมพู่หมอปลาอยู่บ้านลุงพล
จริงแล้วเมื่อวานหมอปลาเนี่ยพอเขาทานข้าวเสร็จ

พอกลับลงมาจากภูเหล็กไฟเขาก็บอกว่าไปนั่งคุยกันหน่อย
หมอปลาอยากฟังเสียงลุงพลแบบสด
เห็นร้องเพลงออกทีวีมันเพราะจับใจหมอปลา
นักข่าวก็จัดให้ไปนั่งดีดกีต้าลุงพลก็ร้องไป
มีหมอปลากับแฟนของหมอปลาก็นั่งฟังเพลงกันไป
หมอปลาบอกว่าอยากฟังเพลงแค่นั้นของคุณปูพงศิษย์คัมภีร์
ไปฟังเพราะว่ามันเข้ากับชีวิตของลุงพลเขาว่าอย่างนั้นนะ
ไปฟังครับ ปุ๊บปุ๊บ นี่ตัว

ฟ้าสิบห้าชั้น แต่ก่อนเคยเป็นนักร้องป้าแตนไม่ให้ร้องเพลง

ให้ลุงพลเลิกร้องเพราะยังไม่มีลูกกันไง

แตนก็เลยไม่ให้ร้องเพลงเลิกร้องแต่ก็ยังร้องเพราะอยู่นะฮะ
พอเสร็จปุ๊บหมอปลากับภรรยาก็ไปกอดกัน

สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกับลุงพลแบบนี้นะครับ

คุณผู้ชมก็มองให้มันเป็นบรรยากาศสีสันแล้วกัน

แน่นอนพ่อแม่ครอบครัวเขาเสียใจอยู่แล้ว

ก็เป็นไปในส่วนของคดีความตำรวจ

จะจับกลุ่มคนร้ายได้เร็ววันนี้

มันจะบานปลายไปมากกว่านี้นะฮะทุกอย่างเราก็อะ นำเสนอเป็นสีสันให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันละกัน